มาแล้วอีตัวดี

ไปเข้าวงโย ก็เลยเรียนไม่ครบ ใช่ไหม ดูที่นี่มึงทำอะไรไว้

ชอบไหม ชอบไหม พ่อมานี่ดิ

คือพ่อเนี่ยเหมือนกระจกส่องผมเลย
เล่นเนียน เออแล้วแกล้งไม่ลูกขนาด
นั้น เล่นใหญ่ด้วย ข่าวนี้คือแบบบอกกับพี่เบิร์ตอ่านมา เออ
นึกถึงภาพพี่เบิ้นเลยน้องดังมานี่ดิ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับในเฟซบุ๊คเขาโอ้โหโมเมนต์สุดประทับใจ

คือตอนเริ่มคลิปก็ทำเป็นดุไปถาม

หน้าเสียแล้วนะ น้องหน้าเสียแล้วน้องหงุดนิดนึงด้วยนะ

พ่อหนูไม่ได้ทำนะครับ

สีทองอล่ามให้ลูกทำไมอะ

คือพ่อเนี่ยเอาเงินมาจากไหนไม่รู้แหละนะ

พ่อบอกว่าด้วยความเอ็นดูไปซื้อของขวัญให้
เพราะว่าลูกอยากเป็นนักเป่าแซ็กโซโฟน
แล้วตอนนี้ได้เข้าไปอยู่ในวงโยธวาทิศของโรงเรียนแล้ว
ดูสิลูกนี่นี่ท่าทางเขาไม่ธรรมดานะเนี่ย

โอ้โห เด็กวงโยอะพี่เบิร์
หลังจากคลิปนี้ออกเผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและชื่นชมความน่ารักของพ่อลูกคู่นี้
นี่ฮะ แม่ เอาฟังเสียงสักนิดสิ
โอ้โหเก่งจริงลูกอ้าวฝึกฝน
คุณพ่อนะครับอุตส่าห์ไปหาเงินมานะ

ขยันฝึกซ้อมลูกขยันฝึกซ้อม
โอ้ยท่าทางใช้ได้ท่าทางใช้ได้